ไปดูเหตุฆ่าโหดที่บุรีรำกันหน่อยนะคะที่อำเภอนางรองค่ะ
มีคนไปเจอศพผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกห่อด้วยเสือ
โยนทิ้งไว้สระน้ำหลังบ้านสภาพศพคือถูกปาดคอคอเกือบขาด
แขนซ้ายเนี่ยลึกถึงเส้นเอ็นนิ้วขาดไปสามนิ้ว
คนก่อเหตุไม่ต้องตามหาตัวเลยนะคะเพราะว่ารอมอบตัวอยู่ที่เกิดเหตุ
สามีคนตายเป็นคนก่อเหตุค่ะตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำทันทีนะคะ
ตำรวจสพนไซค่ะพอได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่เลย
ผู้ตายคือนางโกสุมค่ะอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
อย่างที่บอกว่าถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเลยที่เกิดเหตุเนี่ยมีรอยเลือดอยู่ที่กระท่อมหน้าบ้านติดกับคอกวัว
แล้วก็ต่อไม้ในสระด้วยคนก่อเหตุชื่อจ๋องค่ะ
อายุหกสิบห้าปีเป็นสามีของผู้ตายอ่า
ไม่ได้หนีไปไหนเลยรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจถามว่าทำทำไม นายจ๋องบอกว่า ครับ
ผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมทำอะไรลงไป
ลุงลุงทำไปลุงรู้ตัวไหมทำอะไรทำอะไรฮะ
ฮะ ไม่รู้เรื่อง อืมแล้วทำไมถึงทำอะ ไม่รู้เรื่องครับ ครับ
ไปก่อเหตุเมียล่ะ ไปก่อเหตุทำเมียตัวเองอะลุงอะ
ได้คุยกับลูกชายคนก่อเหตุเขาบอกว่าปกติบ้านหลังเนี้ย
พ่อกับแม่จะอยู่กันสองคนเขาก็ไปไปมาแวะมาทุกวันแหละ
ตอนเย็นก็จะเข้าไปในตัวอำเภอตอนเช้าจะกลับมาหาพ่อแม่ที่บ้าน
วันนี้มาบ้านไม่เจอแม่ก็แปลกใจเดินหาอยู่สองชั่วโมงก็ไม่เจอ
ก็เอกใจแล้วล่ะก็โทรตามญาติญาติบอกมาช่วยหาหน่อยสิ
หาแม่ไม่เจอสุดท้ายไปเจอเป็นศพอยู่กลางสระน้ำหลังบ้าน
ก็ถามว่าเออคิดว่ามีสาเหตุอะไรบ้างที่พ่อจะฆ่าแม่ อืม
ลูกบอกว่าอาจจะเป็นเพราะพ่อเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ต้องกินยาทุกวันและรักษาตัวมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
พี่ครับถามนิดนึงพ่อกับแม่ทะเลาะกันบ่อยไหม อืม กวนจะนั่งข้างเหรอครับ
เป็นเขาเป็นอะไรเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วยใช่ไหมพี่
ครับเขาใช้อะไรก่อเหตุพี่ น่าจะเป็น
เป็นมีดฟันตรงไหนพี่ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้

คุยกับหลานชายคนตายก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาก็อยู่กับคนก่อเหตุนะ
อยู่กับลุงจ๋องนั่นแหละก็คุยถึงสามทุ่มก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย
ที่ผ่านมาสามีภรรยาคู่นี้ลุงป้าไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่เคยตบตีกันด้วยซ้ำ ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เห็นบอกว่าตอนไปหาศพมีการไปหาหมอธรรม
หมอธรรมบอกลองไปดูที่สระน้ำหรือยัง

ก็เลยให้หน้าหน้าไก่ครับน้องสาวนะครับ ครับ
ให้เขาเรียกให้ความเชื่อตามชาวบ้านนะครับเนาะ ให้ไปดูหมอครับ ครับ
ครับ ให้ไปดูหมอหมอบอกว่าให้ไปดูตำซะทางทิศ ทิศเฉียงตะวันออกเฉียงเหนือครับ

วันนี้เราส่งพี่ติกิติศักดิ์ลงพื้นที่นะคะที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็เจอลูกชายคนก่อเหตุแหละแต่ว่าวันนี้เขาไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว
แต่ว่าเจอหลานคนเมื่อสักครู่นี้ที่เขาให้สัมภาษณ์นะคะก็เลยได้คุยกัน
เขาก็บอกว่าคือเมื่อคืนวานมาที่บ้านก็เห็นทั้งคู่นั่งคุยกันตามปกติ

ทุ่มเขาก็กลับไปนอนที่บ้านบ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลกันกับบ้านลุงกับป้าเลยนะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะไม่ได้ยินเสียงโวยวายอะไรเลยด้วยซ้ำ
จนกระทั่งเช้ามีคนมาถามหานางโกสุมก็ถามญาติญาติก็ไม่เจอ
ถามในจ๋องในจ๋องก็ไม่พูดอะไร
ปีนต้นตานเก็บน้ำตาลสดเหมือนปกติทุกวันในชีวิตประจำวันอยู่เลย
แต่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็มีประวัติมีอาการทางจิตเวทต้องกินยาทุกวัน
ก็ไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลืมกินยาหรือเปล่า แกก็นั่งนั่งเฉยเลยครับถามอะไรก็เฉยครับ แต่แกเป็นคนพ่อเขาหรือตัวเขาเป็นคนมาบอกเองว่าเมียว่าป้าแกไม่เห็นป้าเนี่ย ตัวเขาใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับ แกถามอะไรแกก็เฉยครับตอนที่แรกจนเจ้าหน้าที่มั้งครับมาถามแกถึงว่าแกถึง พูดไปตามนั้นอันนี้ผมก็ไม่ทราบกันครับแต่
ผมไปผมจะถามประจำครับว่าท่านคิดกินข้าวแล้วกินยาหรือยังครับผมจะถามประจำครับ เบื้องต้นผู้ก่อเหตุตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ในห้องขังสภ.หนองไทรนะคะโดนข้อหา
ผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็จะถูกนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนงานศพของผู้ตายเนี่ยก็ญาติญาติเองก็มาร่วมงานกันแหละ แต่ว่าไม่มีใครสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ